คุณผู้ชมครับเรื่องของการเมืองตอนนี้เนี่ย
น่าจะต้องลุ้นกันจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนเปิดสภา ครับ
เพื่อไทยก้าวไกลจบไม่ลงครับผุดสูตรแรกรัฐมนตรี
โอ้โห คือทำกันทุกวิถีทางแล้วอะ ค่ะ
สิบสี่บวกหนึ่งกับสิบสี่บวกหนึ่งอาจจะไม่ใช่ใช่ไหม
มันจะเป็นสิบห้าบวกหนึ่งกับสิบสามบวกหนึ่งเหรอ?
คือตอนนี้มีหลายสูตรมากแล้วก็ไม่รู้สูตรไหนจริงสูตรไหนลวง
สูตรไหนจะเป็นได้สูตรไหนจะเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชม
เพื่อไทยบอกจะสละเก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง
เพื่อแลกกับตำแหน่งประธานสภาคุณผู้ชม
แต่ต้องประเมินก่อนว่าได้คุ้มเสียหรือเปล่า
หากยังไม่ลงตัวก็อาจจะปล่อยสสฟรีโหวตไปวัดกันในในใน ในสภาเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย

ไม่แล้วก็มันมีมันมีผู้มาก่อนการหลายคน
ผู้มาก่อนการหลายคนเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยเล่าไป
แล้วดูภาพประกอบข่าวที่พี่เบิร์ตเล่า
ทำมือแบบรูปหัวใจรักเอยเตยหอม
เบิร์ตถึงขั้นต้องขึ้นว่าแฟ้มภาพแล้วนะ
ใช่ นะครับ เป็นภาพเก่าความรู้สึกเก่า เป็นภาพ เก่าแล้ว ค่ะ

รายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยบอกว่าปัญหาเรื่องตำแหน่งประธานสภาคุณผู้ชมครับ
แม้แก่นำพักเพื่อไทยจะเคยประกาศว่าจะยกตำแหน่งให้พักอันดับหนึ่ง
แต่พอไปฟังเสียงสอสอหันหลังไปโอ้โหเสียงขลมทีเดียว
ยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทย
ดังนั้นกรรมการบริหารพักและแก่นำพักจะต้องฟังเสียงจากคนในพัก
รวมถึงยึดหลักการเดิมที่เคยเสนอก้าวไกลคือ สิบสี่บวกหนึ่ง

หากต่างฝ่ายต่างยอมจะต้องพิจารณาข้อเสนอเรื่องตำแหน่งกันใหม่
โดยอาจจะมีอย่างที่เมื่อกี้น้ำแข็งกระดอมพูดไป

หรือว่าเพื่อไทยสิบสามบวกหนึ่งไหมล่ะ

แต่พักเพื่อไทยจะต้องพิจารณาว่า
คุ้มหรือเปล่ากับการเสียเก้าอี้หนึ่งรัฐมนตรีไป
เพื่อแลกกับเก้าอี้ประธานสภาหนึ่งเก้าอี้หรือหนึ่งตำแหน่ง
ไอ้สองสูตรใหม่นี้จะทำให้ทั้งสองพักนะครับ
ไม่เสียหน้าแต่หากตกลงกันไม่ได้
สสเพื่อไทยยังยืนยันยืนจะเอาอะจะเอาประธานสภาน่ะ
ก็ต้องปล่อยฟรีโหวตนะครับ
เมื่อถามถึงประเด็นขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับ
นางสาวแพทองทานชินวัตรที่เข้าพักเมื่อวานนี้นะครับ
หายป่วยโควิดแล้วเนี่ยคุณอุ้งอิ๊งก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบบอกสู้เป็นกำลังใจให้ทั้งสองพักนะ
แล้วจะฝากอะไรถึงถึงก้าวไกลไหม
ฝากอะไรไม่ฝากอะไรบอกแวะมากินช็อกมิ้นได้นะเออนะครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องของสูตรใหม่ สิบห้าบวกหนึ่ง และ สิบสามบวกหนึ่ง
เป็นเพียงความคิดเห็นจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย บางกลุ่มเท่านั้น ค่ะ อา
เพราะว่าล่าสุดภักดิ์เพื่อไทยโพสต์ยืนยันว่า
พักเพื่อไทยไม่เคยเปลี่ยนหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ที่ยื่นไปตั้งแต่แรก

จะไม่นำไปสู่ปัญหาความแตกแยกระหว่างพักเพื่อไทยและก้าวไกล
เพราะได้รับฉันธามติจากประชาชนมาแล้วว่าต้องการรัฐบาลประชาธิปไตย
ฉะนั้นถ้าตำแหน่งใดมาทำให้แตกแยกประชาชนจะรับไม่ได้
และให้ยกคำสัมภาษณ์ของนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วที่เคยพูดเอาไว้ว่า
เพื่อไทยจะต้องจับมือกับก้าวไกลต่อไป
จะต้องทำให้นายพิธาเป็นนายกให้ได้
เรามัดกันแน่นมาตลอดและต้องทำงานให้ได้ครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อไทยบอกนะไม่เปลี่ยนหลักการใช่ไหม

เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าเลื่อน

ตอนแรกวันนี้เนี่ยวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า เขานัดประชุมร่วมกัน แปด พรรคใช่ไหม
ก็เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเลื่อนจากวันพฤหัสมาเป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ

เลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์ที่สองกรกฎานี้ค่ะ

วันจันทร์เพราะพี่ถึงบอกไงว่าเขาเอากันจนวินาทีสุดท้ายเลยดู

คุณผู้ชมว่าจบไหมวันอาทิตย์นี้เรื่องประธานสภา
เลขาเลขาก้าวไกลค่ะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ก็ไลน์ไปยังแก่นำแปดพักร่วมนะช่วงเย็นเมื่อวานยืนยันเลย
บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญแก่นำแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลมาประชุมร่วมกัน
วันอาทิตย์สองกรกฎาคมนี้สิบโมงมาที่ก้าวไกล
แล้วยืนยันว่ารอบนี้ไม่มีการเลื่อนอย่างแน่นอน
บอกด้วยนะคะว่าการคุยกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยรอบนี้
จะต้องหาข้อสรุปให้เป็นที่พอใจกันทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ต้องยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
แต่ยังไงก็จะตกลงกันเรื่องตำแหน่งประธานสภาให้ได้
พี่เบิร์ต ฟังเอาไว้เลยนี่ คุณชัยธวัฒน์บอกแบบนี้แล้วนะคะอืม
คือต้องคุยกันให้ได้คุยกันให้จบ
ก่อนที่จะถึงวงประชุมหัวหน้าพักทั้งแปดพัก
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าก่อนถึงเวลาประชุมแปดพรรค
ตอนสิบโมงเช้าเนี่ยแกนนำก้าวไกลเขานัดแกนนำเพื่อไทยเนี่ย
มาประชุมคุยกันระหว่างสองพัก
คือแปลว่าอะไรถ้าเกิดไล่เรียงไทม์ไลน์เก้าโมง
ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาจะประชุมกันก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเป็นแปดพักตอนสิบโมงนะคะ
จะตกลงกันไงคาดว่าเรื่องที่คุยกันก็แน่นอนแหละ
ตำแหน่งประธานสภาแล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรี
ทั้งสองพักที่ยังหาข้อยุติไม่ได้ด้วย
จริงเลื่อนมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เลื่อนมาจนมารอบนี้ค่ะคุณผู้ชม
อะงั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะว่าสองกรกฎานี้
คุณผู้ชมเดาว่าจบหรือไม่จบนะคะ

ก็ต้องฟังคนกลางบ้างนะเป็นคนกลางที่
แต่ก็อยู่ในแปดพักร่วมเหมือนกัน
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ครับ ท่านเป็นห่วง ครับ ค่ะ
เป็นห่วงทั้งสองพักอยากให้แก่นำทั้งสองพัก
ทั้งก้าวไกลเพื่อไทยคุยกันให้จบ
คุยแบบตรงไปตรงมา ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร
คุณหญิงบอกทุกคนยอมรับได้
แต่ขอให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชน

อยากจะเห็นเศรษฐกิจเดินหน้าด้วยฝีมือรัฐบาลใหม่

คุณหญิงหน่อยยังย้ำด้วยว่าจับมือกันให้แน่นนะ

ซึ่งก็ไม่ต่างกันกับนาวากาตรีสิทธาธิวารีครับ

แต่ส่วนตัวยังเชื่อว่าเพื่อไทยและก้าวไกลตกลงกันได้อยู่แล้ว
แต่จะออกมารูปแบบไหนฟังนาวากาตรีสิทธาครับ ผมว่าต้องลงตัวครับแต่จะลงตัวแบบไหนตรงกับความต้องการประชาชนหรือไม่นะครับเอาอันที่หนึ่งก่อนถ้าลงตัวอย่างที่ผมบอกนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยให้ย้อนกลับไปเนี่ย
สองพักนี้เขาจับมือกันให้แน่นแล้วก็ตกลงกันให้ได้เลย
แล้วก็บอกมาเลยว่า ใครจะเป็นประธานสภา

แล้วก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนเลยว่า
จะปิดประตูไม่ยอมให้ใครมาข้ามคั่วเด็ดขาด
อันที่สองก็คือถ้าบอกว่าตกลงกันได้แล้ว
อันนี้ในภาวะการเมืองไทยแบบปัจจุบัน

นาวากาตรีสิทธาก็ให้กำลังใจทั้งสองพรรคครับ
ให้จับมือกันให้มั่นแล้วก็เชื่อว่าถ้ายังจับมือกันแน่นเนี่ยนะ
ก็จะไม่มีหรอกมีการพลิกคั่วพลิกสูตรอะไรไม่มีหรอก
และโอกาสที่ก้าวไกลจะพลิกไปเป็นฝ่ายค้าน
อย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีความเห็นจากคนกลางๆอย่างอาจารย์วันนอร์เหมือนกันนะ อาจารย์ ครับ
วันนอร์ก็บอกว่านี่แหละจะเป็นโอกาสอันดี
ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะแสดงออกว่าสามารถเสียสละได้

อะจริงเหรอ ฟันทงอย่างนี้เลยเหรอ

สุชาติตันเจริญได้แน่เก้าอี้ประธานสภา

ผมบอกเมื่อกี้แล้วไงว่ามีผู้มาก่อนการเยอะ
แล้วพูดไปถึงคนเสนอชื่อด้วยไหมล่ะ

ปารีนาไกรครุบครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
นี่แหละครับพักพลังประชารัฐโพสต์เฟซบุ๊ก
ดอมฟังนะ เก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของท่านสุชาติ ครับ
วงเล็บตันเจริญนะนะ โดยมีท่านธรรมนัสเป็นผู้เสนอชื่อ ค่ะ

ไม่รู้แฮชแท็กมดดำไม่แฉแฮชแท็กปารีนาแฉครับ
เรื่องนี้นักข่าวก็โอ้โหรีบโทรหาคุณเอ๋ปารีนาเลยนะครับ

เพราะว่าเห็นเขาพูดกันเขาพูดกันหนาหูเหลือเกิน

โดยมีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสส
จากพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอชื่อ
นะครับนักข่าวถามต่อฟันทงเปล่า

คุณเอ๋บอกว่า ฟันทงนั่น
โอ้โหคุณผู้ชมครับแล้วก็มีคนที่ถูกพาดพิง
ว่าจะเป็นผู้เสนอชื่อนายสุชาตินะครับ
แล้วถามว่าแม่คุณเอ๋พูดไว้อย่างนั้นว่ายังไงอะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสจากพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แม้จะรู้จักและเคารพนายสุชาติเป็นการส่วนตัว
แล้วก็เคยร่วมงานการเมืองในพักเดียวกันมาก่อน
แต่เมื่อนายสุชาติตัดสินใจย้ายพักไปสังกัดเพื่อไทยแล้ว
ก็ไม่เคยไปยุ่งกันนะครับหรือคุยกันในประเด็นดังกล่าว
เพราะถือเป็นเรื่องในพักนะครับของเพื่อไทยเขา
จะดำเนินการร่วมกับคะแนนที่ได้พักได้
ได้คะแนนเสียงมากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาล
ร้อยเอกธรรมนัฐย้ำย้ำย้ำบอกว่า
ไม่เคยเจอไม่เคยคุยคุณเอ๋มาปีกว่าแล้วมั้ง นะ
ไม่เข้าใจว่าสร้างกระแสข่าวแบบนี้